คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องอื่นกันบ้างครับ
หนุ่มเก็บของเก่ามีอาการคล้ายเมากาว
แล้วบุกเข้าไปในธนาคารกรุงเทพสาขา

ชิงทรัพย์เงินสดไปได้กว่าหนึ่งแสนบาทนะครับ
โดยเขาใช้น้ำมันราดทั่วธนาคารเลยนะ
ขู่เลยว่าจะจุดไฟเผา
แต่สุดท้ายพนักงานขับรถแล้วก็รอปภของธนาคาร
ก็ช่วยกันจับกลุ่มตัวไว้ได้นะครับ
นี่คือนายสมพรจิตจำนงอายุ ห้าสิบ ปี
ซึ่งมีอาชีพเก็บของเก่าขายและมีอาการคล้ายเมากาว

หลังพยายามก่อเหตุชิงทรัพย์ภายในธนาคารกรุงเทพสาขา
เนินเต็งที่อำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี
ตำรวจก็ตรวจสอบเพราะว่าที่กระเป๋ากางเกงของนายสมพร
มีเงินสดรวมในกระเป๋าอยู่หนึ่งแสนบาท
อกจากนี้บริเวณเคาน์เตอร์รับฝากถอนเงินช่องสี่
ยังพบเศษกระจกแตกเกลื่อนและที่กั้นเคาน์เตอร์พังเสียหาย
ด้านของพนักงานขับรถของธนาคารคือนายจาบรึกเสมอวง
เล่าให้ฟังถึงช่วงเวลาที่ถูกนายสมพรเข้ามาชิงเงินในธนาคารนะครับ
บอกว่าเป็นช่วงเวลาใกล้ปิดบริการแล้ว
ตัวเขาเองและเจ้าหน้าที่รอปภเดินสำรวจความเรียบร้อยของธนาคาร
ก็เห็นนายสมพรเดินฮิ้วแกลลอนน้ำมันมาที่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์

ขณะที่เจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงเทพก็นำภาพเหตุการณ์ที่บันทึกไว้
โดยใช้โทรศัพท์มือถือมาให้ทีมข่าวได้ดูนะครับ
พร้อมกับเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
นายสมพรเดินตรงเข้ามายังเคาน์เตอร์เลย
ในมือถือแกลลอนน้ำมันมาด้วย
จากนั้นเปิดฝาแล้วก็ราดน้ำมันใส่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ทันที
ก่อนจะปีนข้ามมาหยิบเงินไปจำนวนหนึ่ง

นายสมพรเกิดลื่นล้มใส่กระจกกั้นเคาน์เตอร์
จนกระจกแตกเสียหาย
แล้วก็ท้ายที่สุดก็ถูกจับกลุ่มได้นะครับ
จากการสอบสวนนายสมพรก็อ้างนะครับว่า
ต้องมาก่อเหตุเพราะว่าอยากได้เงินไปใช้จ่ายในครอบครัว
เลี้ยงดูลูกถึงสี่คนประกอบกับเงินไม่พอใช้
ก่อนเกิดเหตุก็ได้ขี่รถซาเล้งไปจอดที่หน้าธนาคาร
แล้วก็นำน้ำมันที่ซื้อมาจากปั๊มบริเวณใกล้เคียง

ตอนแรกบอกตั้งใจจะแค่ข่มขู่ไม่เผาหรอกนะครับ
แต่ก็ถูกรอปภและพนักงานธนาคารช่วยกันจับไว้ได้ก่อน
จากนั้นตำรวจก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อไปนะครับ